รายการนี้ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยฮอตจริงอะไรจริง

ซึ่งมีพิธีกรดำเนินรายการนี่แหละ

ว่าจะเป็นพี่ปุ้ยพี่มนต์วันอาตุ้ยตุ๋ยแม่แพทย์นับประพา

ว่าเป็นการมารับหน้าที่พิธีกรครั้งแรกในชีวิตของเธอเลยนะ
แล้วปีใหม่นี้สี่สาวเขามีแพลนไปพักผ่อนที่ไหน
ได้ข่าวว่าน้องปีใหม่ลูกสาวของคุณแอฟเนี่ยจะไปเที่ยวเชียงใหม่

จะน่าเอ็นดูขนาดไหนไปฟังทั้งสี่สาวเขาเมาส์กันค่ะ

หนักแน่น
ก็ไปกับครอบครัวค่ะก็อยู่แถวกรุงเทพหัวหินนี่แหละค่ะ

ญี่ปุ่นนี่คือบ้านหลังที่สอง เอาแบบใกล้ๆ ค่ะใช่ อ๋อค่ะเย็นๆค่ะ

ไปลำปางเจ้าไปอยู่กับครอบครั

ไปประเทศลำปางหนาวหนาวมาก
นี่ไปเชียงใหม่มาปีก็คิดว่าเชียงใหม่คือประเทศ

ไม่ความจริงก็คิดว่าหลอกลูกได้ป่ะ

เขาคิดว่าคือประเทศเชียงใหม่ยังไม่เข้าใจ
ก็จะแบบอ้าวมาจากแชร์ข่าวแล้วเหรอ

กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ

รอติดตามได้แชร์ข่าวสาวสตรองสิบโมงเช้า